คุณผู้ชมฮะวันนี้มีรายงานเรื่องของตัวเลข
ของผู้ติดเชื้อโอมิครอนที่อยู่ในบ้านเรามานะครับ
รายแล้วก็ยังอาจจะต้องบวกกับคนที่รอผล
ยืนยันการตรวจหาเชื้อ ยี่สิบ รายด้วย
นายกรัฐมนตรีสั่งเข้มงวดเลยว่าปีใหม่จะจัดกิจกรรมอะไร

ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ผลสรุปออกมายกเลิก

เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วย

นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เปิดเผยนะคะ
แล้วก็อยู่ในการดูแลควบคุมป้องกันโรค
แล้วนอกจาก หกสิบสาม รายแล้วนะ ยังมีในช่องสีแดงอะค่ะ
สีแดง ยี่สิบ ราย อันนี้คือรอ confirm รอยืนยัน
ซึ่งในที่ประชุมของทางกระทรวงสาธารณสุขวันนี้
เนื่องจากการระบาดที่มันเพิ่มมากขึ้น
ที่ประเทศไทยเคยอนุญาตไปแล้วว่ามาจากประเทศไหนบ้าง
อยู่ในโรงแรมสักหนึ่งวันรอผลการตรวจออกมา
หลังจากนั้นก็ออกไปไหนมาไหนได้

ถึงแม้นะวันนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ
ทางโฆษกนายกออกมาบอกว่า
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อภาพรวมของบ้านเรา
วันนี้ถือว่าต่ำที่สุดตั้งแต่มีการเปิดประเทศ

วันนี้ยอดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย
แต่ทีนี้พอมันมีสายพันธุโอมิครอนที่มันเพิ่มมากขึ้น

แล้วทีนี้นายกว่ายังไงเราเอาตรงนี้ก่อนเลยไหม

ซึ่งเรื่องนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายธนกรวังบุญคงชนะ
บอกถึงความห่วงใยของนายยกรัฐมนตรี
บอกว่านายกห่วงว่าในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่
ขณะนี้หลายจังหวัดมีการจัดกิจกรรมและงานรื่นเริง
งานกาชาติงานแฟร์งานคอนเสิร์ต
ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากมารวมตัวกัน
ก็ฝากกำชับผู้ว่าราชการจังหวัด
คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
ให้ตรวจสอบการจัดงานของผู้จัดกิจกรรมต่างอย่างเข้มงวด

หมายถึงทั้งหน่วยงานที่จัดหมายถึงทั้งคนเข้าไป
หมาย ถึงทุกส่วนสถานที่ ผู้ให้บริการ สถานที่เออ

ตรวจวัดอุณหภูมิจัดพื้นที่แบบเว้นระยะ
รวมถึงการแสดงหลักฐานของผู้ร่วมงานผลการฉีดวัคซีนผลตรวจ เอ ที เค

นายกสั่งดำเนินการมาตรการเชิงรุกเลยนะ
แล้วก็สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาเพิ่มมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
สำหรับมาตรการเปิดรับผู้เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
สกัดการเข้ามาของไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนนั่นเองนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่ามันต้องมองไปถึงปีหกห้าด้วย
ไม่ให้กระทบกับมาตรการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมในปี หกห้า
อันนี้คือสิ่งที่นายกกำชับไว้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเจาะมาดูเฉพาะโอมิครอนเนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ได้รับการยืนยันระดับจังหวัดคือ สี่ พื้นที่นะคะที่มีข่าวออกมา
อย่างนนทบุรีเนี่ยพบสายพันธุ์นี้โอมิครอนเนี่ยหกราย
ซึ่งก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบียมาจากการแสวงบุญนะคะ
พอข่าวนี้ออกมาเมื่อวานก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะ
ที่ท่าอิดใช่ไหมคนนนทบุรีก็ตกอกตกใจ
แต่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต้องฟังข่าวนี้ฟังข่าวให้จบนะ
นอกจากนั้นค่ะอยู่ในแผนที่หน้าจอเลยที่ภูเก็ตเนี่ยห้าราย
รายนี้มีคนไทยหนึ่งคนนะ ซึ่งที่เหลือสี่คนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
แล้วที่ปัตตานีเนี่ยหนึ่งรายก็เพิ่งเดินทางกลับจากแสวงบุญ
ส่วนที่สุราธานีสามรายเนี่ยนะคะก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ทีนี้ค่ะอย่างที่นนทบุรีเนี่ยทางรองผู้ว่าเขาก็เปิดเผยนะคะ
ว่าที่นนทบุรีมีผู้ที่เดินทางไปแสวงบุญ
กลับมาจากซาอุดีอาราเบียจริงยี่สิบเอ็ดราย
ก็เข้ามาที่บ้านเราที่ไทยกลับไทยวันที่ สิบห้า ธันวา
แล้วปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบสี่ราย
ในจำนวนตัวเลขสิบสี่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแบ่งออกเป็นสองส่วนนะ
สำหรับติดเชื้อโอมิครอนมันอยู่ในหน้าจอที่เรารายงานไปแล้ว
คือเป็นโอมิครอนหกรายและที่เหลือเนี่ยติดเชื้อเดลต้าแปดราย
ส่วนอีกเจ็ดรายตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิดนะคะ
ก็มีการส่งตัวกลับมาที่ท่าอิดที่ปากเกร็ด
แล้วทางสสจนนทบุรีเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่นะ
สำหรับคนที่ถูกส่งตัวกลับมาก็สอบสวนโรคในทันทีเลย
แต่ทีนี้ยังไม่ทราบสายพันธุ์ที่แน่ชัดด้วย
อันนี้คือของที่นนทบุรีเราแยกให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้ค่ะ

ก็กำลังต้องเอาข้อมูลมาให้ชัดเจนนะว่าจะหกบวกกับอะไรหรือเปล่า
แน่โอมิครอนแล้วแล้วจะบวกที่เสี่ยงสูง
หรือว่ายังไม่ทราบสายพันธุ์อีกหรือเปล่าว่าเป็นโอมิครอนนะฮะ
ส่วนที่สุราธานีนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
แถลงยืนยันนะครับว่าในพื้นที่เนี่ยพบผู้ติดเชื้อสามราย
ของจังหวัดสุราธานีติดสายพันธุโอมิครอนครับ
มาลงที่สนามบินเกาะสมุยโดยได้ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
อกจากนี้ยังพบผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้ออีก ห้าสิบเจ็ด คน
จังหวัดนี้ก็กำลังเข้มข้นในเรื่องของมาตรการด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้นอกจากดูที่แต่ละจังหวัด
มีการออกมาชี้แจงออกมาแถลงแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็ต้องฟังต้องอ่านข้อความจากคุณหมอด้วย
คุณหมอยงก็จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องโควิดตลอดเลย
คุณหมอยงบอกนะคะบอกว่าโอมิครอนมาแน่
ไม่อยากได้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็แสดงความเป็นห่วงค่ะ
กรณีการเข้าประเทศแบบไม่ต้องกักตัว
ที่อาจจะตรวจไม่พบเชื้อแล้วเชื้อเหล่านี้ค่ะ

คุณหมอบอกด้วยนะว่าประเทศไทยเราคงจะหนีไม่พ้น
ที่โอมิครอนจะระบาดในอนาคตอันใกล้
จะเลยปีใหม่ไหมอันนี้ไม่รู้
แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นคลัสเตอร์กระจายได้อย่างรวดเร็ว
ถ้าเกิดเราทุกคนไม่ช่วยกันดูแลไม่ช่วยป้องกันอย่างเต็มที่นะคะ
ทีนี้การเดินทางกลับคุณผู้ชมเน้นย้ำกันหน่อยละกันค่ะ
สำหรับช่วงปีใหม่นี้บางคนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา

เรื่องนี้นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยนะคะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังประสาน
กับทางกระทรวงคมนาคมแล้วก็ทางบขศ.
ที่ต้องกลับบ้านแล้วนั่งรถนานเกินสี่ชั่วโมง
แล้วก็จะต้องดูนะจะขึ้นรถได้จะซื้อตัวได้
จะต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนด้วย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะพวกแบบหน้าจอต่างต้องแคปเก็บเอาไว้เลยนะ
จะได้ตรวจสอบง่ายเวลาจะไปที่ไหนเขาจะขอตรวจสอบเอกสารเหล่านี้ค่ะ
นี่ผมกำลังไล่ดูนะครับเพราะว่าทางสบคมีการแถลงออกมาแล้วนะครับ
นี่เขาก็แถลงเรื่องของข้อมูลนะครับ
ข้อมูลติดตามสายพันธุ์แล้วก็แถลงข่าวโดยทั่วไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้บ้านเราก็กำลังมีความกังวลอยู่
แต่ก็ต้องเข้มข้นเรื่องของมาตรการในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ